วันนี้มีข่าวดีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้า
หลังจากที่ประชุมกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
มีมติให้ลดค่าไฟฟ้าผันแปร
ตามต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ถูกลง
ซึ่งก็จะทำให้ค่าไฟฟ้าในงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนั้นถูกลงนะครับ
โดยจะลดลง ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า สตางค์ต่อหน่วย

จัยหลักก็มาจากต้นทุนค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
โดยเฉพาะราคาก๊าซธรรมชาติที่ปรับลดลงตามราคาน้ำมันเตา
เฉลี่ยย้อนหลัง หกถึงสิบแปด เดือน
รวมถึงการรับซื้อไฟฟ้าเข้าระบบช้ากว่าที่กำหนด
แล้วงวดหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปตามที่ที่เราคิดอย่างนี้นะครับ ถ้าเราประมาณ
การถูกงวดหน้าก็จะ คงที่ยาวลดยาวไปถึงสิ้นปีเลยนะครับถามว่างวดหน้าเนี่ยมันก็มีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมนะครับเราก็มีการพิจารณานะครับ
ตั้งแต่งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อย
ทำให้ค่าไฟฟ้ารวมอยู่ที่ สามจุดแปดห้าเก้าหก บาทต่อหน่วย
มางวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อย
ค่าไฟฟ้ารวมลดเหลือ สามจุดเจ็ดหกหกหนึ่ง บาทต่อหน่วย
เดือนกันยายนถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ค่า เอ เอฟ ที ก็ลดลงไปอีก สามจุดสองสาม สตางค์ต่อหน่วย
ทำให้ค่าไฟฟ้ารวมอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสองสามสาม บาทต่อหน่วย
แล้วก็มีการค่าไฟฟ้าฐานใหม่ในงวดสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อย
จากนั้นปรับลดค่า เอฟ ที ในงวดแรกของปี
อีก หนึ่งจุดห้าเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
ค่าไฟฟ้ารวมลดลงเหลือ สามจุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหก บาทต่อหน่วย
กระทั่งรอบล่าสุดนะครับปรับค่า เอฟ ที ลดลง
ก็จะทำให้ค่าไฟฟ้ารวมอยู่ที่ สามจุดสี่สองสองเจ็ด บาทต่อหน่วย

โฆษกกพกกพนะครับระบุด้วยว่าสำหรับค่าย เอฟ ที
งวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม
เกลี่ยค่า เอฟ ที ที่สามารถลดได้จริงของงวดเดือนพฤษภาคม
อุดหนุนไว้ก่อนแล้วดังนั้นจึงคาดว่า
ค่าเอฟทีงวดสุดท้ายของปีนี้
จะทรงตัวอยู่ที่ระดับลบ สามสิบสามจุดสองเก้า สตางค์ต่อหน่วยเหมือนเดิมครับ